เสร็จมาเหล่าคนดวงแห่งประจำเมื่อวานนี้

หวัง หลายคนไม่สมหวังแต่ที่จะเล่าให้ฟังที่สมหวัง

หกล้านบาทคืองวดนี้จะไม่เยอะเท่าไหร่นะ

ที่คนแรกกันเลยดวงเฮงคนแรกนี่อยู่ที่
อำเภอประทายจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
คนดวงเฮงคนนี้ชื่อว่านางกรยานีอ่อนเฉลี่ยง

ตอนนี้กลายเป็นเศรษฐีในพริบตาเลยนะคะ
หลังจากถูกรางวัลที่หนึ่งงวดประจำเมื่อวานนี้

สีหน้าของคนมีความสุขฮะเศรษฐีใหม่ครับ
นางกรยานีมีอาชีพรับจ้างเย็บผ้า
นี่ค่ะร้านของเธอเปิดแบบนี้
คือฐานะค่อนข้างยากจนจะต้องหมุนเวียนเงินตลอดเวลา
ก่อนหน้านี้พยายามซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลทุกงวดนะ
แต่ว่าเป็นการซื้อจากคนพิการถือว่าเป็นการช่วยเหลือกัน
โดยงวดนี้พิเศษกว่าปกติ
เพราะฝันเห็นเลขครบทั้งหกตัวเลย
ฝันยังไงนะให้ครบทั้งหกตัวเก่งจังเลย

ตื่นเช้ามาเอามาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ซึ่งสรุปแล้วถูกรับไปหกล้านบาท
เธอบอกว่าจะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกชาย
ส่วนอาชีพจะเปลี่ยนไหมจากเย็บผ้า
ไม่เปลี่ยนนะคะตั้งใจจะยึดอาชีพรับจ้างเย็บผ้าต่อไปค่ะ
คือบอกว่าวันที่ไปซื้อนะคุณ
ไปซื้อมีเงินติดตัวแค่สองร้อยบาทเอง
ทีนี้อยากจะซื้อเยอะกว่านี้นะ
ฝันเห็นมาครบทุกเลขเลยหกตัวเห็นครบหมดเลย
แต่ว่าเงินสองร้อยบาทก็คงซื้อได้ใบเดียว
เพราะส่วนหนึ่งก็ต้องแบ่งให้ลูกชายไปโรงเรียน
ถ้า แปดสิบ บาทก็เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ
ใช่ก็ต้องเก็บไว้กินไว้ใช้อีกนะครับ
ดังนั้นซื้อใบเดียวแต่ก็ถูกนะฮะหกล้านบาท

นายคมสรรขันบุตรอายุ สี่สิบห้า ปี
หลัดเทศบาลตำบลหินกองอำเภอสุวรรณภูมิ

ถูกรางวัลที่หนึ่งได้เงินรางวัลไปหกล้านบาท

มีผู้ค้ามาเร่ขายสลากให้ถึงที่ให้ถึงที่ทำงานเลยนะ
จึงช่วยซื้อไว้ซื้อก็ได้ซื้อก็ได้
ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจหรอกว่างวดนี้จะซื้อนะครับ
จนกระทั่งเวลาที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกรางวัล

คือไม่ได้สนใจมีอยู่ใบเดียว คือซื้อชั่ว
ช่วยเขาปรากฏว่าผู้ค้าสลาก

ยินดีด้วยนะครับ ค่ะอาจากเรื่องของคารวาส ไปดูพระมีพระด้วย พระถูกรางวัลที่หนึ่งเมื่อวานนี้นะคะ ครับ ไปดูพระถูกด้วยเหรอ
เป็นพระลูกวัดบ้านโคกลางในอำเภอปฐุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ด
ที่เดียวกับท่านประหลัดนี่แหละนะคะ
รูปด้วยกันถูกรางวัลที่๑
ได้เงินรางวัลรูปละหกล้านบาท

ที่ได้ซื้อเนี่ยเพราะว่าลงขันกัน
สลากินแบ่งรัฐบาลแล้วก็แบ่งกันไป

ก่อนที่จะฝากญาติเก็บสลากเอาไว้

ทราบข่าวก็เลยรีบมาลงบันทึกประจำวันไว้

หรือว่าขายในที่ที่ท่านเดินผ่านอะไรอย่างนี้
ผมว่าคุณผู้ชมหลายท่านคงสงสัยอยู่นะ
แล้วบังเอิญถูกหรือเปล่า นั่นสิ

คุณผู้ชมท่านไหนมีความรู้ว่าพระท่านซื้อได้หรือเปล่า
ก็บอกต่อกันมาหน่อยแต่ว่ายังไงก็ตาม
ท่านก็ถูกรางวัลนะฮะแล้วก็ใช้ชื่อญาติรับนะ
ใช่ค่ะจากภาคอีสานไปที่ภาคตะวันออก
อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนายวิริสิริสูตรอายุ สามสิบห้า ปี
และนางสาวอริยาตภาวพงศ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยเขาเป็นเป็นแฟนกันนะสองคนนี้นะคะ
คือเป็นเจ้าของกิจการห้องเช่าร่วมกันด้วยอยู่ในตำบลพลูตาหลวง
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง หกล้านบาทค่ะ
โดยนายวิรสิตเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา
เขาพาแฟนสาวกลับบ้านเป็นคนชัยภูมิก็เลยไปเที่ยวที่ชัยภูมิ
หลังจากนั้นไปซื้อลอตเตอรี่จากแม่ค้าอยู่ในหมู่บ้าน
เลือกซื้อเลขเป็นการเลือกซื้อตามเลขทะเบียนรถกระบะของตัวเอง

ซื้อรถกระบะมาก็ตามเลขของตัวเองมาหลายงวดแล้ว
จนกระทั่งเนี่ยเพิ่งมาถูกงวดที่ผ่านมานี่แหละนะคะ

นายวิฤทธิ์บอกด้วยว่าจะนำเงินที่ได้ไปใช้หนี้ที่กู้ยืมมา
เขากู้ยืมมาลงทุนทำธุรกิจห้องเช่า
ส่วนอีกส่วนหนึ่งแบ่งไว้จะแบ่งไปทำบุญเพิ่มเติมค่ะ